นักเรียนหญิงชั้นมหกโรงเรียนแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรีนะคะ
ที่ถูกพบเป็นศพเสียชีวิตปริศนาอยู่ที่หน้าบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านญาติของเพื่อนผู้ชายคนนึง
ที่ก่อนหน้านี้ไปล้อมวงดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่น้องดาวจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็มีกลุ่มเพื่อนของน้องดาวรวมแล้วหกคนล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่
คนเป็นผู้ชายสามเป็นผู้หญิงสาม
สรุปแล้วนะตอนนี้นะคะผู้ชายทั้งสามคนที่ร่วมล้อมวงดื่มเหล้ากับน้องดาว
น้องดาวจะเสียชีวิตถูกจับทั้งหมดเลยนะคะ
สืบสวนสพท่าม่วงค่ะควบคุมตัวเพิ่มอีกสองคนค่ะ
คือนายพาคินจันเยี่ยมหรือในเต๋าอายุยี่สิบเอ็ดปี
และนายทีอายุสิบแปดปีก็คือสองคนที่อยู่ในวงดื่มเหล้าก่อนวันที่น้องดาวจะเสียชีวิต
นำตัวมาสอบปากคำเพราะว่าเช้าวันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
อนุมัติออกหมายจับทั้งคู่สองข้อหาค่ะ
ร่วมกันพรากผู้เยาว์และพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปี
เสียจากผู้ปกครองเพื่อการอนาจารย์โดยผู้เยาว์ยินยอมเต็มใจไปด้วย
ทั้งคู่เครียดหนักเลยนะคะไม่ตอบคำถามอะไร
ส่วนอีกคนนึงถูกจับตั้งแต่เมื่อวานนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้สารอนุมัติออกหมายจับ
นายพงพัฒน์นักเพียรหรือในพัฒน์อายุยี่สิบสองปีหนุ่มคนสนิทของน้องดาวก็สองข้อหาเหมือนกันค่ะ
ยอมรับมาที่ที่โดนตั้งข้อกล่าวหา วันนี้ยังยืนยันเหมือนเมื่อวันนั้น ยอมรับมาที่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยว

นายพงพัฒน์อายุ๒๒ปีหนุ่มคนสนิทของน้องดาวก็๒ข้อหาเหมือนกันค่ะ

นายพงพัฒน์อายุ๒๒ปีหนุ่มคนสนิทของน้องดาวก็๒ข้อหาเหมือนกันค่ะ

แต่ในส่วนของ

ต้องขอย้ำว่าเป็นคนละข้อหากับอีกสองคนที่
ถูกจับวันนี้นะคะในพัฒน์เนี่ยมีข้อหาเรื่องของข่มขืนด้วยเพราะว่าในพัฒน์รับสารภาพว่ามีเพศสัมพันธ์
น้องดาวผู้เสียชีวิตนะคะไปเจอถุงยางอนามัยใช้แล้วที่บ้านที่พบศพน้องดาวด้วย

คือวันนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับในอันนามสมมุตินะคะอายุสี่สิบเก้าปีพ่อของน้องดาวค่ะ
บอกว่าเพิ่งรู้จากนักข่าวว่าจับผู้ต้องหาได้เพิ่มอีกสองคน
ดีใจที่ตำรวจทำงานเร็วไม่ปล่อยให้ลูกสาวพ่อตายฟรี
พ่อบอกว่ามาทำให้ลูกสาวพ่อตายเนี่ยจะบอกว่าไม่โกรธก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ
แต่ถ้าจะมาขออโหสิกรรมก็พร้อมยกโทษให้
เพราะน้องดาวก็ไปสบายแล้วไม่มีประโยชน์ที่จะต้องไปจองเวรจองกรรมต่อกัน
เรื่องคดีความก็ปล่อยให้ตำรวจดำเนินการอย่างเต็มที่ค่ะ
จับได้แล้วผมก็โอ้โหยอม ต้องชื่นชมตำรวจอะเก่งเร็ว แต่ทีแรกเขาก็ว่าจะเอา เอาฝ่ายผู้ชายนะที่ว่าไอ้เนี้ยที่ทำลูกสาวผมอะจะเอามาฟังพระ ผมก็บอกว่ายังไม่ต้องเข้ามาหรอก เพราะผมไม่รับประกันความปลอดภัย คนทั้งหมู่บ้านเขารักลูกสาวผมมาก
ผมก็เลยยังไม่ต้องเข้ามาถ้ามาพ่อแม่มาฟังพระก็ได้ก็ไม่เป็นไร
ทางด้านลุงของน้องดาวนะคะวัยห้าสิบสามปีก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่มีใครสัมผัสได้เลยว่าน้องดาวมาเข้าฝันหรือกลับมาเยี่ยมที่บ้านหรืออะไรหรือเปล่า
จนกระทั่งพุธที่ผ่านมาค่ะประมาณสักเที่ยงคืนทุกคนกำลังนอนหลับกันอยู่เลย
อยู่หมาก็เห่าหอนค่ะหอนกันอยู่นานมากซึ่งปกติไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย
วันพุธจบไปวันพฤหัสเวลาเดิมเที่ยงคืนหมาหอนดังโหยหวนกว่าเดิมแล้วก็นานกว่าเดิม
อนจนคนในบ้านตื่นนะคะสุดท้ายพ่อน้องดาวจุดทูบเลยนะคะแล้วก็พูดบอกว่า
ดาวกลับบ้านมาแล้วก็เข้าบ้านมานอนในบ้านมาพักอยู่ด้วยกันก่อนนะ เท่านั้นนะคะ
อันนี้คุณลุงบอกนะคะ หมาหยุดหอนทันทีเลย ซึ่งน่าแปลกมากเพราะว่าตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ค่ะ อืม
ก็ไม่มีเสียงหมาหอนอีกเลยทุกคนในบ้านเลยเชื่อว่าน้องดาวน่าจะกลับมาที่บ้านจริง
เพื่อมาสื่อสารว่ากำลังจะจับคนร้ายที่ทำให้น้องตายได้แล้วแต่คืนแรกที่น้องมาคืนวันพุธเนี่ย
ไม่มีใครเชิญน้องเข้าบ้านน้องก็เลยมาใหม่ในคืนวันพฤหัสบดี
น้องดาวมีหกคนสามคนเป็นผู้ชายอีกสามคนรวมน้องดาวด้วยเป็นผู้หญิง
ซึ่งผู้ชายสามคนตำรวจรวบตัวไปหมดแล้ว แต่ณตอนนี้ผู้หญิงอีกสองคนที่เป็นเพื่อนและยังเป็นเยาวชนอยู่อะค่ะ
ก็ต้องรอทีมสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำอีกครั้งนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ทำให้น้องดาวเสียชีวิตหรือเปล่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการครอบครองสารเสพติดที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจเจอ ใช่
ว่าเป็นคนเอามาหรือเปล่าหรือว่ามีการใช้สารเสพติดนี้อะไรยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่ก็เชื่อว่าน่าจะใกล้ถึงบทสรุปแล้วเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้นะคะ